มาดูสีสันข่าวกันบ้างนะครับ
พ่อเมืองอำนาจเจริญตอนนี้ท่านจริงก็ยุ่งอยู่กับเรื่องของการป้องกันโควิดนะฮะ
แต่ก็ยังพอมีเวลาแวะชมสวนเชิงเกษตรทุ่งดาวเรืองที่ฟาวเวอร์แลนด์นะฮะ
ก็ได้มีโอกาสในการไปถ่ายรูปไปนั่งเปรย์กินลมชมวิวกันบ้าง
แต่ด้วยน้ำหนักของท่านคือเยอะหน่อย

ท่านพูดอะไรบ้างไปดูสีสันข่าวนี้กันนะครับ

ชิวๆอ่า ใช้ชีวิตอำนาจเจริญ
ระหว่างที่ดูภาพก็ลุ้น
ใช่ขาดไหมอะขาดไหมอะกลัว
ไม่แต่สิ่งที่อยากให้ฟังให้ดูก็คือ

ก็ในช่วงนี้ที่กังวลกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ก็ท่านก็บอกว่ายังไม่มีผลกระทบ
ต่อเรื่องของการท่องเที่ยวร้านอาหาร
แม้ว่าผู้คนจะหายไปจะอยู่กลับบ้านกันมากขึ้น
แต่บางครั้งคนเราก็อยากจะใช้ชีวิตในการพักผ่อนบ้าง
ท่านก็เลยมานั่งชิวๆไกวเปไปเรื่อย คุณสองคนก็นึกว่ากลัวจะขาดไม่ขาดไม่ขาด รับลมชมวิว